เรื่องรูปร่างเนี่ยเป็นอะไรที่ผู้หญิงเขาซีเรียสกันมากจริงนะ
อย่างสาวเมจิอโนมานี่นะคุณไม่ได้มีปัญหาอ้วนนะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีปัญหาผอมแห้งแรงน้อยเจ็บป่วยง่าย
แต่ตอนนี้บอกเลยว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมาก

บอกเลยนะคะว่าจากผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ผอมแห้งมากน้ำหนักแค่สี่สิบห้ากิโลกรัมสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตร
สุขภาพก็ออดแอดทำให้แข็งแรง
ภูมิแพ้เรื้อรังต้องเพิ่มโดสยาเกือบทุกปี
คุณดีจริงแต่ว่าร่างกายมันอ่อนแอเพลียง่าย
ว่างก็อยากนั่งนอนอย่างเดียวออกกำลังกายพูด

แต่ท้ายที่สุดแล้วกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ
ตอนนี้เพิ่มน้ำหนักมาเป็นห้าสิบสองกิโลกรัมค่ะ

ไม่ได้ออกกำลังเพื่อคิดจะว่าให้ผอมอีกต่อไปนะ

เพราะว่ากล้ามคือขุมพลังของร่างกาย

ตอนนี้บอกเลยว่าไม่ต้องพึ่งยาแก้แพ้อีกต่อไป
ใครที่อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง

ไม่ต้องถึงขนาดแบบสาวเมจิก็ได้
เอาแค่ให้คิดว่าต้องหันมาดูแลตัวเองบ้าง
ควบคุมอาหารอะไรบ้างก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะคะ ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับสาวทุกคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
จริงผอมไปก็ไม่ดีอ้วนไปก็ไม่ดีเอาให้พอดีพอดีน้ำหนักแบบโอเคก็พอแล้วมีน้ำมีนวลนะคุณนะ